มาดูเรื่องเดือดของศึกแดงเดือดกันนะฮะ
โดยเฉพาะกรณีที่คุณพิมพ์ริพายเนี่ย

บอกว่าใครอยากได้บัตรดูศึกแดงเดือด

ฉันทุ่มเงินไปเลยสี่ร้อยล้านบาท
เหมาซื้อมาให้ทุกคนได้ซื้อกันในราคาถูกหน่อย
และอีกอย่างได้เข้าไปดูการซ้อมด้วย
และอีกอย่างหนึ่งได้ไปกินข้าวกับนักเตะ
ได้ไปกินข้าวกับแจ็คสันหวัง

ไปดูการไลฟ์ของเธอสักนิดหนึ่งนะฮะ

ล้านบวกอีกห้าสิบล้านสี่ร้อยล้านพิมรี่ให้เพื่อน
เดี๋ยวพิมลี่จะลดให้เพื่อน

มากกว่าห้าสิบล้าน
พิมจะนำเลขที่ออเดอร์ของเพื่อนที่ซื้อ
มาจับฉลากไปทานข้าวกับแจ็คสันหวัง

ไม่ใช่ทานกันแบบว่า ไม่ได้
ไม่ได้ทานกันแบบว่านั่งข้าวแล้วก็มองรูปนะไม่ใช่นะ
กินข้าวดินเนอร์
กับคุณแจ็คสันหวังมีกูมีเพื่อน แล้วก็มีแจ็คสันนั่งกินข้าว
โอ้โหอะไรมันจะ วี ไอพี ขนาด นี้นะฮะ เย็น ตอนเย็น
คุณพิมพิริพายโชว์เลยนะ
โชว์บัตรชมฟุตบอลศึกแดงเดือดในไทยลิเวอร์พูลแมนยูนะฮะ
ที่เขาจะมีการแข่งขันกัน สิบสอง กรกฎาคมนี้นะคุณนะ
มีแมทฝึกซ้อม สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
มีแจ็คสันหวังมาเป็นศิลปินในการเล่นดนตรี

เธอกลายเป็นดราม่าในโลกโซเชียลฮะชาวเน็ตมีคำถามมากมายเลยว่าเอ๊ะพิมรี่พายไปเหมา

หาซื้อกันยากเย็นแสนเข็นจะตาย

ในประเด็นนี้พิมพ์ริพายมีการชี้แจงว่า
บัตรที่เห็นเป็นบัตรในวันซ้อมนะคะ
ส่วนอีกข้อก็คือการที่จะพาศิลปินชื่อดังหรือว่านักเตะระดับโลก
มานั่งกินข้าวด้วยนั่งแบบใกล้ชิด

มันเป็นไปได้มันจริงหรือ
เรื่องนี้คุณเมื่อช่วงข่าวเที่ยง
ผมสัมภาษณ์คุณวินิตเลิศรัตนาชัย
ผมสัมภาษณ์ไปยิงคำถามไปหลายคำถาม
คุณวินิตยืนยันว่าบัตรที่พิมพ์ริพายได้ไปเนี่ย

และพิมพ์ริพายเป็นคนที่แบบลูกค้ารายใหญ่

หมื่นใบอะไรของเธอซื้อราคาเต็มไม่มีส่วนลดนะ
และไม่ได้ขายให้พิมพิพายคนเดียว
มันมีหลายบริษัทติดต่อมาขอซื้อคุณ

เป็นลักษณะดีลเลอร์ล็อตใหญ่
คุณเรื่องบัตรซ้อมยืนยันว่าไม่มีขาย
สมนาคุณให้ลูกค้าที่ซื้อบัตรล็อตใหญ่
ดังนั้นบัตรชมการซ้อมในวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมเนี่ย
พิมพ์ริพายก็ได้การสมนาคุณ

คือเขายืนยันว่าไม่มีบัตรกินข้าว
แต่การทานข้าวอาจจะมีจริง

ผู้จัดก็จะมีการเชิญสำหรับลูกค้ารายใหญ่

ในการที่ท่านจะได้มากินข้าวร่วมกับนักเตะและศิลปิน

อันนี้มีจริงแต่มันเป็นดิวพิเศษ

เขาก็ติดต่อซื้อบัตรมากับทางทาง
บริษัทเราตามช่องทางนะครับ
ที่ขอซื้อมาเหมือนกัน นะครับ อ๋อ
จะนำไปจำหน่ายหรือว่าจะ
ไปทำโปรโมชั่นกับลูกค้าของตัวเองหรือว่า
ไปทำให้ให้สิทธิพิเศษอะไรต่างก็
ก็ไปทำตามแต่ละคนตามเห็นเหมาะสม
ยิ่งถ้าเผื่อเขาไปขายราคาเพิ่มขึ้นสิ

เป็นโคต้าของผมที่เขาเรียกว่าสมนาคุณให้กับลูกค้ารายใหญ่ด้วยเหมือนกัน
เป็นลูกค้าผมก็ชวนเหมือนกันว่า อ๋อ ถ้าอย่างนั้นถ้ามีกินข้าวก็อาจจะชวนมา

ส่วนเขาจะเอาไปชวนเพื่อนใครมาหรือว่าจะ ให้กับลูกค้าเข้ามา
นี่เป็นหน้าที่เขาแล้วอะครับแต่ไม่ได้มีขายนะครับ
เขาจ่ายเงินซื้อเต็มนะเขาอาจจะได้สมนาคุณอะไรบ้าง

ส่วนถ้าคุณพิมพิพายจะไปขายขายเท่าไหร่ก็แล้วแต่
เพราะว่าพิมพ์ริพายซื้อไปแล้ว
จะไปขายลดราคาทำโปรโมชั่นไม่เป็นไร

สรุปว่าพิมพิพายซื้อจริงเหรอคุณ?
แต่มันก็คือสวนทางกับคนที่เขาแย่งกันซื้อก่อนหน้า

แต่ว่าคุณวินิตก็ยืนยันว่ามันเป็นโคต้า
ที่ได้คืนมาจากต่างประเทศเขาตีกลับมานะฮะ

เอาเป็นว่าวันจริงก็ไปเชียร์บอลให้สนุกแล้วกัน
จะทำให้ความเดือดของประเด็นดราม่านี้

เจ็บใจทำไมฉันซื้อบัตรมาแพงกว่าคนนั้น